เช่นเดียวกับนะคะการจากไปของพ่อดม

เราก็เลยจะเล่าในธรรมนองที่บอกเล่าเก้าสิบกัน
เมื่อวานนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกค่ะ
ก็ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทันทีที่ที่ฉันทราบข่าว

เพราะว่าครอบครัวนะคะแจ๊ดชวนชื่นแล้วก็พี่จิ้ม
หลายคนเนี่ยค่ะไปจัดการเรื่องศพนะคะ
แล้วก็ช็อกเพราะว่าคุณพ่อจากไปนะคะ
ด้วยวัย แปดสิบสาม ปีคุณผู้ชมด้วย

หลายคนคงจะทราบแล้วว่าพ่อก็ไปรักษาทั้งเมืองไทย
เมืองจีนมากมายกันเลยนะคะ
โดยกำหนดการในวันนี้นะคะโดยช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ค่ะทางครอบครัวจะไปรับศพจากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะแล้วก็จะไปยังวัดนวลจันทร์ศาลาหนึ่งนะคะแล้วก็มีพิธีรดน้ำศพในเวลาบ่ายสามโมงค่ะ

จะมีขึ้นเป็นเวลาทั้งหมดห้าวันนะคะ
ก่อนจะชาปนกิจศพในวันที่ สามสิบ
ธันวาคมแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะคะ

คือพ่อดมเนี่ยเป็นคนตลกอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดี

นี่นะคะเป็นคลิปค่ะที่คุณจิ้มชวนชื่นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่เดี๋ยว ใช่ก่อนเสียชีวิตนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูสั้นๆ ว่าคุณพ่อชอบสีชมพู แล้วก็อยากให้ล่าเริงด้วยอะไปฟังเลยค่ะ อัดเอาไว้คุยกับคุณพ่อ
วงอะไรก็ได้หรือไม่ต้องร้องไห้นะทุกคนร้องไม่ต้องร้องไห้
ใส่ชุดสีชมพูแล้วนั่งสังสรรค์เฮกันเต็มที่มีรำวงอะไรก็ได้หรือมีคอนเสิร์ตก็ได้สนุกสนานเลย
ค่ะหลายคนโทรมาถาม แจ๊กกะลีนนะคะว่าตกลงต้องใส่สีดำหรือสีชมพูสีชมพูเถอะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าใส่สีดำไปจะเขินๆนิดนึงเป็น ความ ตั้งใจของพ่อนะ คะ ตาม เจตนารมณ์ของคุณ พ่อ ค่ะ
รวมไปถึงความลับนะคะที่แจ๊สชวนชื่นได้บอกให้บันเทิงไทยรัฐทราบค่ะว่า
ตอนที่คุณพ่อป่วยเนี่ยคุณพ่อชอบดูรายการตลกนะคะที่แจ๊ดไปออก
รวมไปถึงรายการที่พ่อพ่อรักมากเป็นความลับครั้งสุดท้ายที่บอกกับแจ๊ดไว้
ก็คือรายการนี้ค่ะแก๊งป่าซ่าพาลุยพาซิ่งนั่นเองนะคะ
ก็เป็นรายการที่พ่อโดมได้ร่วมกับพี่อาวุโสทั้งสี่ท่านอนิงนิรุธนะคะ

แล้วก็มีแบงค์ทิติเนี่ยพาไปคือป๋าบอกกับแจ๊ดว่าป๋าไม่ตายไม่ได้
พ่อโดมบอกว่าตายไม่ได้เพราะว่ารายการนี้มันมีซีซั่นสอง
แกชอบมากแกรักมากเพราะได้เฮฮาปาร์ตี้มีความสุขไงคุณผู้ชม
ก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันนะคะ
แล้วก็นี่แหละค่ะก็ไว้อะไรด้วยกับการจากไปของพ่อดมนะคะ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะคะเมื่อวานนี้เองค่ะ
ดิฉันก็ไปเจอพี่หม่ำนะคะในงานเปิดตัวหนังขุนบรรลือค่ะคุณผู้ชม
พี่หม่ำเนี่ยใจหายมากเพราะว่าจริงแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ติดต่อนะคะ
ให้พ่อดมมาเล่นแล้วก็พ่อดมกับพี่หม่ำเนี่ยเล่นหนังกันตั้งแต่องค์บากอะ
อืม มายาวนานแต่ปรากฏว่าพ่อไม่สบายก่อนนะคะ
ไปฟังสัมภาษณ์จากพี่หม่ำมกจกนะคะ ตลกรุ่นราวคราวเดียวกันเลยค่ะ
เพราะพ่อโดมเล่นหนังกับผมมาแทบจะทุกเรื่อง
ตั้งแต่บริการหนึ่งแทบจะทุกเรื่องเลยก็ว่าได้

ทีนี้เห็นตอนไปเข้าโรงพยาบาลก็เลยว่าสุขภาพแกคงจะไม่ค่อยดี
ก็รู้สึกสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตลกทุกคน
ครับก็เสียใจแทนครอบครัวของคุณแจ๊ดแล้วก็คุณชื่นทุกคนด้วยนะครับ
พ่อดมเป็นคนสนุกนะเป็นคนไม่ถือเนื้อถือตัวนะเป็นคนคือเล่นอะไรได้หมดอะสนุกอะ
หลับให้สบาย พี่ดมพ่อดมของผม หลับยาวไป
เหนื่อยมาเยอะแล้วแปดสิบกว่าแล้วนอนยาวไปเลย
ก็ขอให้พ่อไปอย่างสงบนะคะแล้วก็มีความสุขค่ะ